ไม่รู้ทั้งสองท่านเวลาอยู่บ้านทำกับข้าว

เพราะว่าอย่างเคสต่อไปนี้คุณยายท่านนี้
โชคดีอย่างหนึ่งเพื่อนบ้านเขาดี
ถั่วไว้ในหม้อในครัวออกไปทำธุระคิดว่าแป๊บเดียว
แต่ลืมปิดแก๊สควันขมงโฉงเฉง
โชคดีเพื่อนบ้านเห็นเข้าไปปิดให้แบบนี้ฮะ ค่ะ ก็ต้องมีคนอยู่ บ่ได้บุกรุกเด้อ คุณยาย แม่นควรอยู่ในอันนี้เพิ่นบ่

อาจจะกิ๊กแก๊สหรือควันหรือหรือหม้อต้มน้ำ
คุณป้าเนี่ยเขาเปิดแก๊สเอาไว้

น้ำมันกำลังจะหมดแล้วอะฮะหม้อมันจะไหม้อยู่แล้วอะครับควันก็เลยขึ้นขโมงโฉงเฉงเลยนี่เต็มห้องครัวเลย คือต้องชื่นชม เพื่อนบ้านนะ
สปีริตมากเลยอะนี่คืออันตรายถึงชีวิตนะถ้าเกิดตุ้มตั้มขึ้นมาเนี่ย เขาก็พูดกันภาษาอีสานนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์นะไปปิดให้แน่คือไปปิดไปปิดให้หน่อยอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าที่ว่าถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวเจ้า
ของบ้านจะหาว่าเขาบุกรุกไงก็ต้องถ่ายคลิปเป็นหลักฐานขณะที่เดินเข้าไปว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น ถูกต้องนะคุณปูเป แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เขาก็พากันเข้าไปเปิดตอนแรกเรียกคุณยายเอ๊ะคุณยายอยู่บ้านหรือเปล่าไฟไหม้หรือเปล่าหรือคุณยายเป็นลมเป็นลมหรือเปล่าก็เลยตะโกนเรียกเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันรู้จักกันอยู่แล้วสักพักก็อะถ่ายคลิปไว้ก่อนเป็นหลักฐานว่าเออ
ไม่ได้เข้ามาขโมยของหรือว่าทำอะไรเขานะแล้วก็เดิน
เข้าไปเฮ้ยควันมันมาจากตรงไหนก็เดินดุ่มไปเรียกคุณยายคุณยายไม่อยู่แล้วก็ไปเห็นในห้องครัว
ซึ่งมันมีประตูปิดเอาไว้อีกทีหนึ่งเห็นไหมควันเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เลยพยายามเปิดเข้าไปแล้วก็ไปปิดแก๊สให้คุณยายก่อนนะฮะแล้วก็เอามาโพสต์ลงโอ้โหนี่ก็ถ่ายเป็นหลักฐานให้ได้ดูเจ้าของบ้านไม่อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเขาไม่เห็นแล้วเพื่อนบ้านไม่สนใจไฟไหม้นะแบบนี้ แล้วมันไม่ได้ไหม้แค่บ้านคุณยายนะใช่ ค่ะใช่นะ ฮะ
ทาวน์เฮาส์มันจะไหม้ลามติดกันบ้านคนอื่นไปด้วยไง อ่าถูกต้องสุดท้ายนะคุณยายกลับมาโอ้ยคุณยายขอโทษตั้งหม้อต้มถั่วไว้ลืมคิดว่าไปทำธุระนอกบ้านแป๊บเดียว ติดติดกัน
แก๊สก็ไม่ได้ปิดประตูบ้านก็ไม่ได้ปิด นี่ฮะเปิดไว้ทุกอย่างเลยสุดท้ายทุกอย่าง อ๋อนี่ไง
จบลงต้องขอบคุณเพื่อนบ้านที่เขาว่ากันว่ามีเพื่อนบ้านดีก็มีชายไปกว่าครึ่ง ขอบคุณคุณปูเป้ด้วยนะ ค่ะ ใช่แล้วต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์มากๆเลยนะ